ไปดูเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะผู้ชายคนหนึ่งไปนั่งกินเนื้อย่างอร่อยเลยแหละ
ไปกับหลานไปกับเพื่อนนะกำลังกินกำลังเต้นสนุกสนานอยู่สักพักหนึ่งค่ะ
เขากินร้านเดียวกันกับตำรวจกลุ่มหนึ่งรู้จักอยู่สองคน
อยู่หนึ่งในตำรวจที่รู้จักเรียกเขาบอกว่ามานี่มานี่ไปคุยกันนอกร้านหน่อย
ออกไปนอกร้านเท่านั้นแหละค่ะคุยด้วยเท้าคุยด้วยหมัด
็อกลงไปคาพื้นเลยทีเดียวอยู่โดนรุมกระทืบเฉยเลย
ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลยว่าเรียกออกไปกระทืบทำไม
เหตุการณ์นี้นะคะคนที่โพสต์ภาพต้นเรื่องเลยคือ
สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะหน้าด้านซ้ายบวม
กินเนื้อย่างกับหลานชายแล้วก็เพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

เพราะเอิญกลุ่มตำรวจชุดสืบสวนสพนศิลาห้านาย

เขาบอกว่าเขารู้จักสองในห้าชื่อมนูลกับดัมมี่
นั่งกินอยู่ดีเขาบอกว่าเขาก็มีกินอยู่ที่โต๊ะบ้าง
สักพักก็สลับลุกไปเต้นหน้าเวทีบ้าง
มันก็เป็นร้านแบบรื่นเริงรื่นเริงหน่อยนะคะ
สักพักเดียวตำรวจที่ชื่อมนูเนี่ยเดินมาหาเขา
สะกิดบอกออกไปนอกร้านหน่อยสิมีเรื่องจะคุยด้วย

ออกไปนอกร้านปุ๊บโดนรุมทำร้ายปั๊บเลยค่ะ
ลงกับพื้นไม่มีโอกาสต่อสู้
หรือแม้แต่จะเอ่ยปากถามว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกัน
เขาคิดอย่างเดียวเลยว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนด้วยพกปืนชัวร์
สู้ไปอาจจะตายนิ่งไว้ดีกว่า
แล้วก็เลยตั้งสติได้รีบวิ่งกลับไปที่ร้าน

ตำรวจที่ชื่อมนูนวิ่งตามมาอีกนะ ค่ะ
เอาเงินหนึ่งหมื่นบาทยัดใส่กระเป๋าเขา

พอดีมันเพิ่งย้ายมายังไม่รู้เรื่องว่า

เอาเป็นค่าทำขวัญแล้วก็ไปรักษาตัวก็แล้วกันนะ

เออนายนิโรธบอกว่าผมไม่รับ

ผมก็ไปเต้นอยู่หน้าเวทีครับ หน้าเวทีแล้วผมก็ไป ทักเขาอยากฝาก
ทำไมถึงทำกับประชาชนแบบนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หลังจากที่นายนิโรธไปแจ้งความเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
เพราะว่าเขาไม่ได้ประสงค์ดำเนินคดีแต่ว่าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิดเปลี่ยนใจอยากจะดำเนินคดีเนี่ยก็จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น